เมื่อวานเราเล่าไว้ที่ว่ามีพี่แท็กซี่คนหนึ่งเขามาร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่ามีตำรวจสอนอโคครามมายิงปืนขู่เขากลางถนนเลย
เขาบอกอุ๊ยไม่เป็นอันทำมาหากินแล้วตอนนี้กลัวจะไม่รอดกลัวจะไม่ปลอดภัย

คุยกับพี่คนขับแท็กซี่เพิ่มนี่แหละได้ข้อมูลเพิ่มด้วย
แล้วก็ได้คุยกับพยานในเหตุการณ์ได้คุยกับคนในเหตุการณ์ที่เขาแบบเขาเห็นนะ
ว่าจริงแล้วมันมีเรื่องราวอะไรมากกว่านั้น
เอาเรื่องแรกไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนที่ว่าตำรวจควักปืนออกมาแล้วมีการยิงขู่กลางถนนค่ะ

คือผู้ชายที่พี่แท็กซี่เขาอ้างว่า

คือขับปาดกันไปปาดกันมาเบียดกันมาจนสุดท้ายมาจอดเคลียร์กันตรงนี้
แล้วถูกยิงปืนข่มขู่ใส่แบบนี้
เขาบอกว่าน่าจะเป็นตำรวจสอนอโคคราม
เขาก็บอกว่าเขากลัวเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงครึ่งช่วงเย็นเมื่อวานนี้เรียบทางด่วนรามอินทรานะคะ
เราอยากขยายความเพิ่มเติมว่าอ้าวหนึ่งพี่คนนี้ที่ถูกกล่าวอ้างนี่เขาเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
สองมันมีเรื่องราวอะไรกันถึงขั้นต้องลงมายืนยิงข่มขู่กันริมถนนที่คนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะขนาดนี้
ส่งคุณแซคนัทวินไปคุยกับพี่ทงชัยค่ะ
ทงชัยคือคนขับรถแท็กซี่ผู้เสียหายที่ไปแจ้งเรื่องกับเพจสายใหม่ต้องรอดนี่แหละ
พี่ทงชัยเล่าแบบนี้ วันนั้นผมขับมาถนนเลียบด่วนรามอินทรา แล้วก็เจอกระบะคู่กรณีคือกระบะของตำรวจเนี่ย
คนที่เหมือนตำรวจที่เขาอ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ย เบียดแล้วก็ปาดหน้าแล้วยังเปิดกระจกโวยวายด่าทอผม
ยื่นของลับให้ผมด้วย ก็เลยบอกเอองั้นไปเจอกันหน่อยไปไปเคลียร์กันเลยที่หน้าโรงเบียร์เนี่ย
ก็ไปจอดรถเคลียร์กันหน้าโรงเบียร์ แต่เมื่อวานนี้ที่พี่ธงชัยยังไม่ได้บอกเราก็คือ ครับ
ผมยอมรับว่าตอนลงไปอะผมก็โมโหอะ ผมเลยตบหน้าเขาไปทีนึง

ตบหน้าเข้าไปทีนึงพี่ทงชัยตบก่อนตบไปหนึ่งครั้งพอตบเสร็จปุ๊บตาเหลือบเข้าไปในรถกระบะสีขาวคันนี้ของผู้ชายเสื้อสีดำหัวเกรียนคนนี้อุ้ย
เห็นเสื้อกั๊กเหมือนเสื้อตำรวจ เขียนบนเสื้อว่าสืบสวนโคครามพี่ธงชัยบอกเออผมก็เลยไม่อยากมีเรื่องผมก็เลยรีบขึ้นรถแท็กซี่ไปเลย ครับ
แต่พี่คนเสื้อดำที่โดนตบหน้าไปน่ะเขาเดินกลับไปที่รถ แล้วก็ถือปืนออกมาข่มขู่ยิงขึ้นฟ้าปั้งหนึ่งนัดพี่ ดวงชัยบอกอุ้ยตอนนั้นนะพี่คิดเลยแซกเอ้ย ไม่รอดแน่ๆ อืม อื้อฮือเป็นยังไง

แล้วเขาก็ให้อวัยวะเพศ
เราให้ ตรงตรงเลยละกันคือ

แล้วเราก็เลยถอยถอยมาทางหน้ารถ

ประตูชักปืนออกมาขึ้นลำ
ก็ ใจแป้วเลยพี่

สีขาวเห็นไหมคะ ขับตีคู่กัน อ่า

ปาดกันมาเบียดกันมาพักนึงแล้ว

ค่ะ จะเห็นว่าพี่ธงชัยอะ ขับ
แท็กซี่เข้ามาเลนซ้ายสุด

ก็มีเหตุปาดหน้ากันนี่นี่

ครับ นี่ภาพจากกล้องวงจร

กระบะปาดหน้าปุ๊บไป

ทีนี้เรายังตามตัวผู้ชาย

แบบนี้ค่ะสองคันจอดลง

รถเนี่ยหรือว่าคลิปเนี่ยหรือถ่ายคลิปเนี่ย

จะของพี่ทงชัย

นี้อะเออไม่ใช่รถ

บอกเป็นตำรวจ ใช่ ตำรวจเหรอ
จอดเสียอยู่ข้างทางพอดีอ๋อแล้วก็
เหมือนเขยิบเขยิบมา เอาขอดู
ภาพคลิปที่เห็นรถคันสีเทา

เสียอยู่พอดีแล้วคนในรถเป็นตำรวจ

ก่อนอย่าพึ่งแล้ว นี่นี่นี่เห็นไหม

เนี่ย ใช่ เพราะเดี๋ยวเขาจะเดินมาที่รถอะ

ตกลงเขาคันไหนอะเนี่ยเขาเดินมาแต่เหมือน

แบบอ้าวเฮ้ยใจเย็นกันก่อนอย่าเพิ่งมาควักปงควักปืนอะไร
กัน เขาก็เลย คงนั่งอยู่

ว่าคือพอ

ผู้ชายที่ลงมาจากรถกระบะสีขาวอะคนที่มีปืนอะ อืม

ก็ถามว่าทำไมทำไมถึงคิดว่าเขาเมาอะ ครับ
หูพี่หน้านี่แดงเลยอะ

ซึ่งคนขับกระบะคนที่ถือปืนยิงปืนขึ้นฟ้าก็ยกมือไหว้ ครับ

ก็เลยคิดว่าสงสัยคงจะเป็นตำรวจเหมือนกันนี่แหละ
อืม คงเรียกเรียกตำรวจมาแหละ เรียกตำรวจเขาคุกคามนะ มีมี
มาตำรวจมาประมาณกระบะคันหนึ่งแหละ เออ มาสอง ประมาณสี่คนมั้ง
นั่งกระบะมาสี่คน ก็มาคุยกับคนขับกระบะคนที่ยิงใช่ไหม มาใช่
มาคุยกับคนนี้แล้วก็คนคนที่ยิงก็น่าจะต้องไปสอนอด้วย
นั่งเห็นนั่งด้วยกันไปด้วยกันนะ นั่งรถคันไหนพี่
นั่งรถรถเขาแหละ ใช่ครับไปด้วยกัน อ๋อมีตำรวจนั่งหลังรถไปด้วย
ดูจากการพูดคุยเหมือนเขารู้จักกันไหมพี่ระหว่างตำรวจกับคนนั้น ผม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารู้จักกันหรือเปล่าเพราะว่าเขามาเขาก็เขาก็ยกมือไหว้กันนะ

ได้คุยกับอีกคนนึงเขาบอกเป็นบุคคลสำคัญด้วยนะในเหตุการณ์เนี้ย
บอกพอสองคนจอดรถลงมาเคลียร์กันอะจริงมันไม่ได้จบแค่คุยกันแล้วมีการยิงปืนขึ้นฟ้านะ
มีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นนะ คือมีแท็กซี่อีกสองคนเข้าไปช่วยโชเฟอร์ก็คือพี่ธงชัย
ผู้เสียหายไปรุมทำร้ายคนขับกระบะคันสีขาว
อ๋อเหรอ คือไปต่อยเขาเข้าที่หน้าจนเลือดกำเดาไหล
จมูกแดงคนขับกระบะถึงได้เดินกลับไปที่รถแล้วควักปืนออกมายิงหนึ่งนัด
ป้องกันตัวอันนี้เขาว่าอย่างนั้นนะคะ อ่า
เอาว่าทั้งหมดทั้งมวลเราได้ฟังเรื่องจากบุคคลสำคัญในเหตุการณ์
ฟังเรื่องจากพี่ทงชัยที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายฟังเรื่องจากคนที่เห็นเหตุการณ์
ผู้กำกับการสอนอโคครามบอกว่า โอเคครับผมทราบเรื่องแล้ว
ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วว่าผู้ชายเสื้อดำคนนี้ที่ยิงปืนขึ้นฟ้าใช่ตำรวจในสังกัดผมไหม
แล้วจะรอให้ผู้เสียหายมาชี้ตัวยืนยันด้วยครับ
ถ้าเป็นตำรวจจริงผมก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายทั้งวินัยและอาญาแบบไม่ละเว้นค่ะ
แต่ความจริงถ้าดูจากคลิปดูจากภาพนี่ก็น่าจะบอกได้แล้วนะ
ว่าใช่ตำรวจในสังกัดหรือเปล่า
อาจจะจำไม่ได้หรือเปล่าคะอาจจะในสังกัดอาจจะมีตำรวจเยอะ

หรือทางบรชนดูก็น่าจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหม
หรือเอาไปไปเอาเสื้อตำรวจเข้ามาแขวนแอบอ้างอะไรหรือเปล่า

ต้องออกมายืนยันว่าเออตกลงมันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
ถูกทำร้ายก่อนหรือเปล่าป้องกันตัวจริงหรือเปล่า